มาต่อข่าวนี้ค่ะส่งกำลังใจกันเยอะเลยนะคะ

เราต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณแม่เข็ม
คุณแม่ของภรรยาอาถั่วแระเชิญยิ้มนะคะ
จากไปอย่างสงบด้วยโรคชะลาในวัยเก้าสิบสามปีเมื่อวานนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้มีเหล่าศิลปินตลกเดินทางไปร่วมรดน้ำศพ
ที่วัดชนประธานรังสริตที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่บอลเชิญยิ้มพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มและอีกมากมายค่ะ
ก่อนที่ในช่วงหัวค่ำจะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพนะฮะ
โดยคุณอาถั่วแระบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานอาลัยแม่ยายของเจ้าตัวด้วยค่ะ
เป็นกำลังใจกับครอบครัวอาถั่วแระด้วยนะคะ
นะคะน้ำใจคนตลกเนี่ยไม่เคยทิ้งกันเลยนะคะ